เป็นพาดหัวข่าวว่าจ่อยิงหัวฆ่าสยองนักศึกษาช่างยนต์
ของวิทยาลัยการอาชีพที่จังหวัดชุมพร
จนเสียชีวิตแล้วก็โยนศพทิ้งที่ร่องน้ำริมถนนนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดสาเหตุไว้สองสาเหตุ
ก็คือหนึ่งเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวกับเพื่อนนักศึกษาด้วยกัน
หรือกับกลุ่มวัยรุ่นหรือสองเรื่องของชู้สาวตั้งไว้สองปมแบบนี้
เพราะว่าผู้ตายอายุแค่สิบหกปีแต่ว่ารูปร่างสูงใหญ่และหน้าตาดี

อันนี้นะครับก็เป็นเหตุที่พบอยู่เมื่อวานนี้
จุดพบศพอยู่ในร่องน้ำสวนปาล์มน้ำมันริมถนนสายทุเรียน
สถานีรถไฟหมู่เจ็ดตำบลทุ่งตะไกรอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายไกรสอนสุธานีนะครับชื่อเล่นว่ากล้านะฮะอายุ สิบหก ปี
เป็นนักศึกษาสาขาช่างยนต์ระดับปวชปีสองวิทยาลัยการอาชีพหลังสวน
โดยบ้านผู้ตายอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สอง กิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ไปพบศพคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สองถึงสาม วัน
สภาพศพนั้นลอยคว่ำหน้าสวมเสื้อช็อปของนักศึกษาสาขาช่างยนต์นะครับ
เป็นเสื้อช็อปสีน้ำเงินเข้มรองเท้าผ้าใบสีดำ
แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงที่ขมับด้านขวากระสุนทะลุขมับซ้าย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดจำนวนหนึ่งนัด
ร่างกายมีรอยเขียวช้ำคล้ายกับถูกทำร้ายหลายแห่ง

เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลทุ่งตะโกนะครับ
จากการสอบสวนเพราะว่านายไกรสอนได้หายตัวออกจากบ้าน
ตั้งแต่ช่วงเย็นวันศุกร์ที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
หลังจากที่เลิกเรียนแล้วก็ได้อาศัยรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน

แล้วก็มีเพื่อนอีกคนขี่รถจักรยานยนต์มารับ

เพื่อจะรอให้ญาติของนายไกรสอนมารับเข้าบ้าน
จากนั้นได้ขาดการติดต่อกับทางญาติ
แล้วก็ช่วงสายของวันเสาร์ที่ สิบเก้ามกราคม
ญาติก็เลยไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพทุ่งตะโก
มาพบเป็นศพถูกจ่อยิงขมับลอยอืด

เจ้าหน้าที่สอบถามนายประดิษฐ์ ยุทธนา
ก็พบเป็นผู้ที่พบศพคนแรกเนี่ยนะครับ
เปิดเผยบอกว่าช่วงค่ำขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์มากับภรรยา
แสงไฟหน้ารถมันได้ส่องสว่าง
แล้วก็ได้สังเกตเห็นศพลอยอยู่ในร่องน้ำข้างทางพอดี
แต่ตอนแรกไม่กล้าจอดนะก็เลยขับเลยไปก่อน

แล้วตัดสินใจแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบดูดีกว่า
ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายมีมากกว่าหนึ่งคนนะครับ
และอาจจะใช้วิธีลวงหรือว่าอุ้มนายไกรสอนขึ้นรถ

จากนั้นได้นำศพไปทิ้งในร่องน้ำริมถนน
โดยสาเหตุตำรวจตั้งไว้สองปมสังหารโหดนะครับ
หนึ่งอาจจะมาจากเรื่องของชู้สาว
เนื่องจากผู้ตายในวัยสิบหกปีเป็นคนหน้าตาดี
รูปร่างนี่สูงใหญ่เลยนะครับมีหญิงสาวมาชอบหลายคน
อาจทำให้หนุ่มที่ตามจีบหญิงสาวบางคนเนี่ย
ไม่พอใจนายไกรสอนก็เลยลวงมาฆ่าครับ
หรืออาจจะเกิดจากสองนี่สาเหตุที่สองนะตำรวจตั้งปมไว้
ก็คือความขัดแย้งส่วนตัวกับเพื่อนนักศึกษา
หรือความขัดแย้งกับกลุ่มวัยรุ่น
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ